จากสาวสวยนางสาวไทยเราก็ยังอยู่กันที่คนสวยคนนี้นะคะ
แอนนาเสืองามเอีย
แต่หลายคนบอกว่ายังรู้สึกเจ็บปวดใจ
หลังจากที่น้องพลาดมงไปยังคงมีแฟนนางงามดราม่ากันอยู่นะคะ
หลังจากนี้ค่ะเธอขอโฟกัสชีวิตด้วยนะคะ
ขอเดินสายมูของานแล้วก็ขอเงินเรื่องความรักด้วยค่ะ
นางงามคนสวยแอนนาหรือว่าแอนนาเสือเนี่ยนะคะ
เป็นอีกคนที่ยอมรับตรงเลยว่าเป็นสายมูอีกคน
ล่าสุดน้องแอนนาบอกผ่านพี่ออนผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราว่า
หลังจากที่เคลียร์ภารกิจนางงามช่วงนี้ได้แล้ว
เดี๋ยวจะเตรียมตัวเดินสายมูพี่แจ๊คได้สัมภาษณ์แน่นอน
น้องจะไปไหว้พระขอพรค่ะเสริมความปังให้ตัวเอง
เรื่องหลักเราถามอุ๊ยน้องชีวิตตอนนี้เพียบพร้อมมากแล้วขออะไรอีก
น้องบอกหนูขอเรื่องงานแล้วกัน
เรื่องเงินแล้วเรื่องความรักขอเปล่า
แอนนานะปกตินางงามเขาจะไม่ค่อยพูดเรื่องนี้
แอนนาบอกว่าอุ๊ยยังไงดีอะพี่หนูก็ต้องขอบ้างอะไรบ้างนะจ๊ะ
พร้อมเปิดใจให้หนุ่มเข้ามาดูแลแล้วหรือยัง
อะไรยังไงเอาเมาส์มาสิลูกสาว
ถ้าจะไปครั้งนี้ไปขอเรื่องอื่นแล้วกันค่ะ

อาจจะไปขอเรื่องงานในอนาคตละกัน
นครพนมที่ประจำอยู่แล้วค่ะนครพนมอยู่แล้วแหละใช่ค่ะ
นครพนม อุดร ขอนแก่น กรุงเทพค่ะ
เชียงใหม่ อันนี้ไปเที่ยวเองแล้วค่ะเนี่ย
เที่ยวเองแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อนไปทำบุญก่อน
ก่อนค่ะ ขออะไรให้ชีวิตเราปังบ้าง
การงาน การเงิน และความรักค่ะ
ความรักค่ะ หนูขำก่อนนะ ไม่ก็แต่ก่อนเราทำแต่งานไง
ตอนนี้เราแบบมีอะไรให้มันโฟกัสที่เป็นหลักเป็นแหล่งมากขึ้นก็
ถือว่ามีเวลาว่างๆค่ะคุยขำๆลาเล่นลาเล่นถือว่าหาเพื่อนหาเพื่อน